หลบใน โอ้โหไม่ต้องหนี น่ากลัวมากนะเสียงแหบ
เธอเจอกับฉันหลายรายการนะ ไม่คือคือจะบอกมามาโปรโมทว่าใครที่เป็นแฟนข่าวใส่ไข่เนี่ย
ให้รอติดตามช่วงปีใหม่ เราจะมาเจาะลึกแบบที่ไม่เคยพูดในรายการไหนมาก่อน อ่านี่
นี่ นี่คุณไปกี่รายการคุณก็พูดแบบนี้ จริงไหม เอาทำไมรู้อะ เอ้
แต่ที่สำคัญหนังสือของเขาตอนนี้
ฉันต้องเอาพกไว้ติดตัว ไว้ในเป็นไบเบิล โอ้โห
ว่าดวงเราจะเป็นยังไงในช่วงนี้เรายิ่งเข้ามาทักบอกว่าไงรู้ป่ะ
เงินดีการงานดี แต่โดนดาวเสาปีหน้าจะต้องมีความรัก แต่

แต่มดดำความรักเขาปฏิเสธมาหมดแล้ว
ถูก เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูว่าคำทำนายจะเป็นจริงหรือเปล่า

ทุกอย่างดีหมด แต่ดาวเสาเข้าคนที่เกิดราศีสิงห์ อ่า อ่า

คือคนมันจะผิดหวังได้อะมันต้องมันต้องมีความรัก
ต้องสมหวังก่อน เออ ถ้าไม่มีความรักมันจะไปอกหักได้ไง

แล้วมันจะต้องอกหักอย่างเดียวมันอกหักจากงานมันอกหักจากอย่างอื่นไม่เป็นเหรอ?

คุณจะต้องเจอผู้ชายที่แบบคุณคิดว่าคนนี้เป็นคู่ในปีหน้า

แล้วสุดท้ายแล้ววันหนึ่งเนี่ยอย่าพูดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมามาทีเดียวเลยดีกว่า

ก่อนที่อาจารย์จะไปใกล้วันที่สิบหกแล้วสักหน่อยแล้วกัน

ครั้งที่แล้วเราพูดไปแล้วนะเลขพระราหูกับพระฤตยู

คุณที่จริงฝึกอ่านข่าวบ้างก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย

นี่คุณอยู่คุณอยู่รวมกันได้ไหม

มาทีหลัง เมื่อก่อนช่องห้า อ๋อ แม่ มา มีรายการข่าว คุณก็เลยบอกว่า

มันนั้นพยากรณ์อากาศให้กรมอุตุ อย่าไปแย่งงาน

ดวงสามารถบอกไหมอาจารย์ว่าพรุ่งนี้หนาวไหมหนูเตรียมชุดมาสองวันแล้วเนี่ย

นี่ แต่หนังสือเล่มนี้มันอ่านได้ดีจริงนะ
มันจะบอกเลยแต่ละเดือนคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นกับราศีคุณ

ของปลอมเจ๊งไปแล้ว เมื่อก่อนมีของปลอมอันนี้ของปลอมเจ๊งไปแล้ว เจ๊งไปแล้วเหรอ
โอเค เจ๊งกันหมดแล้วเหลือผมเจ้าเดียว คุณก็ดีเนาะยังทำหนังสืออยู่เลย
ให้ให้เป็นแฟนให้เป็นแฟน ขอบคุณข่าวแรกอ่า โอ้นี่มดดำดีเลย อ่า ขอบคุณหมอช้าง ครับผมฮะ ขอบคุณนะ ขอบคุณ ข่าวใส่ไข่แน่นอน อย่างแรกเลยเราไปกันเกี่ยวกับแนวทางเฝ้าระวังโรคอุบัติใหม่
คือวันนี้มีการจัดประชุมเครือข่ายเฝ้าระวังกันเลยนะคะเป็นผู้บริหารสาธารณสุขผู้แทนนะคะ
ประเทศคือกัมพูชาจีนลาวเมียนมาเวียดนามแล้วก็ไทยบ้านเรานะคะ
ซึ่งหลายคนบอกว่าเอ๊ะโรคอุบัติใหม่คืออะไร คือบางทีมันก็คือเหมือนกับเป็นโรคที่อยู่ตามแบบ
พื้นที่ต่างที่อยู่ในเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านเราแล้วข้ามกันไปข้ามกันมาแบบนั้นนะคะ
ที่ประชุมเนี่ยเขาก็มีการผลัดกันนำเสนอความเห็นในเรื่องการดำเนินงานในระยะต่อไปกันนะคะ
ตอนนี้ประเด็นหลักสำคัญในที่ประชุมมีทั้งหมด ห้า ประเด็นด้วยกันนะคะ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือการสนับสนุนการขยายพื้นที่หรือว่าเครือข่ายหน่วยงานเฝ้าระวังโรค
คือบูรณาการงานสื่อสารความเสี่ยงให้หลากหลายภาษานะคะโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดน
เพื่อจะได้เกิดประโยชน์ในการเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันควบคุมโรคกลุ่มประชากรเคลื่อนย้าย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือแรงงานข้ามชาติเพราะว่าถ้าพูดถึงรายชื่อเนี่ย
กัมพูชาจีนลาวเมียนมาเวียดนามไทยก็รายงานก็ผลัดกันไปผลัดกันมา
คือแค่ปากซอยหน้าบ้าน จริง จีนแค่ปากซอยหน้าบ้าน
ถูก แล้วก็มันก็เริ่มขึ้นแล้วจริงเขาบอกว่า ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนที่ใครชอบพูดว่ารถไฟความเร็วสูงไว้ทำอะไร
ไว้ขนผักอะอืมเดี๋ยวคุณได้เห็นว่าไว้ขนผักจริงแล้วล่ะ
ใช่ให้ผักแบบสดเฟรชกรอบ ก็หมายถึงว่าวันนี้เราจะกินสาลี่จาก
ประเทศจีนมันก็มาถึงวันหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย แป๊บเดียว
ประเทศจีนมันแค่ปากซอยหน้าบ้าน อืมใช่ค่ะแล้วก็ดูเรื่องของการตีพิมพ์
แพร่ผลงานวิชาการนะคะสำหรับที่ประชุมนี้ปรับปรุงรายชื่อผู้ประสานงานหลักของแต่ละประเทศ
สนุนการประสานงานที่รวดเร็วแล้วก็ข้อเสนอแผนการดำเนินงานในภาพรวมระดับภูมิภาค
ซึ่งหกประเทศสมาชิกเนี่ยทุกคนเห็นความสำคัญตรงกัน
แล้วก็ยินดีที่จะสนับสนุนการดำเนินงานของเครือข่าย อย่างที่พี่มดบอกเลยว่าในอนาคต
การเดินทางข้ามไปข้ามมาเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนแล้วก็จะเกิดขึ้นเร็วขึ้น
เพิ่มมากขึ้นด้วยบ่อยขึ้นกว่าเดิมด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องร่วมมือคอยสอดส่องดูแล
แล้วก็ป้องกันรวมถึงควบคุมโรคอุบัติใหม่และอุบัติซ้ำที่ทันต่อสถานการณ์ด้วยนะคะ
ส่วนแน่นอนโควิดสิบเก้าเราคงต้องอยู่กับมันไปตลอดแล้วมั้งมินว่า ใช่
มันคงไม่สลายหายไปจากโลกนี้แล้วแหละ แต่คือโอเคละเท่ากับเราศึกษามาการกลายพันธุ์อะมันระบาดเร็วจริงๆนะมิ้น
ใช่แต่อาการของมันอะไม่หนัก เหมือนมันน้อยลงใช่ไหมคะ
ด้วยความที่ภูมิต้านทานของคนเหมือนเริ่มรู้จักแล้วไง
แรกสุดที่มันหนักเพราะว่าเราไม่เคยรู้จักมันมาก่อนเลยตอนนี้พอเริ่มรู้จักปุ๊บมันก็เริ่มที่จะต่อสู้กันได้บ้าง

คือเรื่องนี้นะคะรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรัตนารัตน์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็ออกมาโพสต์ถึงสถานการณ์โควิดทั่วโลกเลยนะคะบอกว่า
เมื่อวานเนี่ยทั่วโลกติดเพิ่มเกือบ หนึ่งแสนแปดหมื่น ราย ตายเพิ่ม แปดร้อยหก ศพ
อันดับแรกที่ติดเชื้อสูงสุดคือญี่ปุ่นเกาหลีใต้อเมริกาฮ่องกงฝรั่งเศส
อันนี้คือสถานการณ์ทั่วโลก ทีนี้ถ้าดูสถานการณ์ลองโควิด ครับ
เขาบอกว่าที่ไอแลนด์ค่ะมีข้อมูลการสำรวจล่าสุดพบว่า
ประชากรวัยผู้ใหญ่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังเจอกับปัญหาลองโควิดอยู่
ผู้ป่วยข้างต้น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือผิดปกติต่อเนื่องยาวนานกว่า สาม เดือน
ผู้หญิงเนี่ยจะเป็น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ชายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ของรายงานนี้เนี่ยบอกว่าอาการผิดปกติที่มี
ทำให้ดำเนินชีวิตประจำวันได้ยากลำบากมากขึ้น
อาการที่พบบ่อยสุดก็คือเหนื่อยล้าอ่อนเพลียหอบเหนื่อย

บางคนเจอปัญหาด้านความจำนอนไม่หลับปวดกล้ามเนื้อ
อันนี้คืออาการที่เจอกัน

เพื่อให้ภูมิมันกลับมาแล้วก็รวมถึงก็

แล้วก็ต้องเวลาทำงานเนี่ยทำงานเยอะเกินไป

ถามว่าโควิดเราต้องอยู่กับมัน

แต่เขาบอกว่าอ่านข่าววันนี้ก็เฉย
เพราะทุกคนเนี่ยเขาจะเริ่มย้ายพักกันเนี่ย

ตึกของพักภูมิใจไทยเขารีโนเวทใหม่หมดเลย

เพราะฉะนั้นวันศุกร์นี้ตรงกับวันที่

อาจจะตรงเลิกตรงยามกับงูเห่าจะไปอยู่ภูมิใจไทยหรือเปล่า

ที่มีชื่อว่าจะไปเป็นงูเห่าอยู่ที่

หมดเลยหรือแม้กระทั่งพลังประชารัฐ
จะอยู่ที่ฝ่ายค้านซะเยอะ ถูก
แล้วก็บอกเหมือนกับการฝากเลี้ยงก็มี

เดี๋ยวจะเอาคืน ต่างคนต่างรู้ไหมเนี่ยว่าฝากเลี้ยงกันไว้

แต่วันนี้คือจะย้ายพักไม่ย้ายพัก

เพราะว่าหนึ่งสัญญาณยุบสภาเริ่มมาแล้ว

แต่ถ้าสมมุติครบตามกำหนดคือสี่ปี

ประมาณกุมภาต้น

ว่าใครย้ายไปไหนใครจะสมัครหรืออะไรยังไง

ประมาณต้นกุมภาจะต้องบอกเรียบร้อยแล้ว
นั่นคือกรณีอยู่ครบเทอม
แต่วันนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
วันนี้เป็นวันที่นายกไม่อยู่ด้วย

ยังไม่ทราบว่าเขาจะลาออกหรือเปล่า

พ้นสภาพนะ คุณอย่าลืมนะแต่วันนี้ด้วยด้วยกฎ
อาจจะไม่ต้องพ้นหรืออะไรต้องไปดูกฎกันอีกทีนึงนะฮะ
ยังไม่ทราบว่าเขาจะลาออกหรือเปล่าเพราะขนาดนี้ยังไม่ลาออก
เมื่อถามว่าจำเป็นจะต้องเรียกสอสอที่เตรียมไปเนี่ยมาพูดคุยหรือเปล่า
พลเอกประวิทย์กล่าวไม่ต้องหรอกก็แล้วแต่เขา อืม

แต่ที่เข้ามาเนี่ยโอ้ก็เยอะนะ
ฮะ อย่าไปโฟกัสแค่คนออกให้ ถูก

ตอนนี้ที่มาหาเขาก็เยอะนะ
เกี่ยวกับกระแสข่าวช่วงนี้พลเอกประวิทย์ว่าไม่มีการคุยในเรื่องนี้
ส่วนข่าวที่บอกว่าพักภูมิใจไทยเนี่ย
จะดึงคนของพักพลังประชารัฐไปเยอะอยู่นะ
พลเอกประวิทย์บอกว่าก็เอาไปให้หมดเลยสิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย คือยังไงแล้ว ก็เอา ไปให้หมดเลยก็ได้

ประวิทย์ อุ้ยอ้าวแล้วยังไงอะ
พลเอกประยุทธ์เขาอาจจะไม่อยู่พักพลังประชารัฐแล้วหรือเปล่า

ไม่ใช่ไม่แน่นะฮะมันค่อนข้างจะแน่แล้วล่ะฮะ

พลเอกประยุทธ์ เออพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่ใช่
พลเอกประวิทย์เนี่ยก็บอกก็เอาไปให้หมดเลยดิ
ได้เหรอ ผมไม่ว่าอะไรหรอก ซื้อใจกัน
ผมจะได้ปิดพัก อ่านั่น อ้าว ฮ่า
ผมจะได้ปิดพักนะครับขณะเดียวกันคุณอนุทินก็บอกว่า
โอเคละจะมีการเปิดตัวสอสอพักว่า
ให้รอวันที่สิบหกธันวาคมจะมีการประชุมพักภูมิใจไทย
ส่วนจะมีการเปิดตัวสอสอที่ย้ายมาหรือเปล่านั้น
ต้องบอกว่าพักเราไม่ได้ปิดกั้นอะไรรอให้ทุกอย่างเรียบร้อยก่อน
แล้วก็จะกลับมาเล่าให้ฟังยังไม่ได้เซ็นใบสมัครใคร
เขาบอกสอสอพลังประชารัฐที่จะไปเนี่ยสิบสองคนนะฮะ
โอ้โหตัวเลขไม่น้อยนะฮะ
รอดูเลยค่ะ เขาบอกเขาต้องดูว่าแต่ละคนเนี่ย
ยังไม่สมัครเลยไม่รู้จะเป็นยังไงต้องรอให้เข้ามาสมัครก่อน
ถึงจะแถลงให้ประชาชนรับทราบ

อนุทินก็บอกว่าแหมเขาก็เคยทำงานเอกชนมาก่อน
ผมเซ็นใบลาออกให้กับคนมาเยอะนะ

ครับผมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
วันนี้อย่างที่บอกการเมืองก็น่าจับตามอง
ลุงตู่ไม่อยู่วันนี้บิ๊กป้อมรักษาการใช่ไหม

ษาการคุณอนุทินเขาก็ออกมาพูดว่า
โอเคละเดี๋ยวรอวันที่สิบหกธันวานะ
เกี่ยวกับสอสอย้ายสลับคั่วเนี่ย
เขาก็พูดเหมือนกันว่าไม่ทราบว่ามีคลิปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ

สอหวยออกด้วยแล้วหวยจะออกที่ใคร

อย่างที่เขาบอกว่าพักพลังประชารัฐจะสิบสอง

เขาบอกคิดไม่ออกบอกไม่ถูกให้ดูงานวันเกิดคุณเนวิน

บางข่าวก็บอกว่า สอสอที่ย้ายไปอยู่กับคุณภูมิใจไทยเนี่ย

ใช่เพราะว่าดูจากจำนวนตัวเลขแล้วหลายพัน
แล้วก็ก็ไปเถอะสอบผ่านไม่ผ่านไม่รู้ใช่
แต่ให้อยู่ครบเทอมยังไงมันก็เหลืออีกแค่สามเดือน
ใช่ใช่ก็เท่านั้น มันวัดอีกทีกันตอนนั่นแหละ ตอนหลังเลือกตั้ง
ดูเรื่องคดีผับจินลิงกันหน่อยยังจำได้อยู่ไหมคะ
จริงก็เป็นจุดเริ่มต้นในการเปิดปฏิบัติการเรื่องทุนจีนสีเทาเนาะ

วันนี้เนี่ยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ออกมาพูดถึงคดีนี้เพราะว่าหลายคนก็ออกมาพูดกันว่า
คดีนี้มันเงียบไปเลยหรือเปล่ามันมีการจับแพ้ไหมหรือยังไง
เพราะว่าคือตอนนี้คือไอ้เรื่องธุรกิจจีนสีเทาในทุนจีนสีเทาเนี่ย
มันก็กลางเนอะคือคุณชุวิตก็ออกมาแชร์อย่างต่อเนื่องถูกไหมคะ
แต่ว่าหลายอย่างมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะกระบวนการมันดูล่าช้าไหมมันดูเบาไปไหม
วันนี้ผบตรก็เลยออกมาบอกนะคะว่าเนี่ย
ตอนนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของผับ
คนก็บอกว่าฮะไปแจ้งทำไมอะยามรู้เรื่องอะไร
คนทหารอากาศรู้เรื่องอะไรรอปภจะรู้เรื่องอะไร
พบตรก็เลยต้องออกมาชี้แจงบอกว่า
สาเหตุที่แจ้งข้อหาหัวหน้ารอปภ.
เปิดสถานบริการเป็นเจ้าของกิจการ

พบชนเข้าไปทีแรกส่วนใหญ่เจอแต่คนจีน
แล้วมีหัวหน้ารอปภมาแสดงตัวว่าเป็นผู้ดูแล
ก็เลยต้องมีการแจ้งข้อหาเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อน
ตามปกติแล้วเวลาไปเจอสถานที่อะไรที่ผิดกฎหมาย
สมมุติว่าเป็นบ่อนผิดกฎหมายหรือเป็นอะไรใดก็ตามเนี่ย

อยู่ที่ว่าใครออกมาแสดงตัวว่าเป็นผู้ดูแลสถานที่นั้น

พบตรก็บอกว่าที่แจ้งข้อหาหัวหน้ารอปภก็เพราะว่าตอนที่
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานลงพื้นที่ไปอะ

ที่เป็นหัวหน้ารอปภที่เป็นคนไทยเนี่ย
เขาบอกว่าเขาคือคนที่ดูแลสถานที่นั้นอยู่
เขาก็เลยโดนแจ้งข้อกล่าวหาไง
แล้วต่อมาก็มีการประกันตัวในชั้นศาล
หลังจากที่สอบสวนและมีพยาหลักฐานพบว่าอ๋อ
คนนี้ไม่ใช่ผู้ดูแลตัวจริงหรอก
เขาเป็นหัวหน้ารอปภเฉย

ว่าอ๋อ อ่าเป็นหัวหน้ารอปภไม่ได้เป็นผู้ดูแลตัวจริง ว่าเป็นรอปภ
ผับนี้ถ้าย้อนกลับไปจริงคนไทยที่ทำงานจริงมีหน้าที่รับรถ

อกนั้นทั้งหมดในผับแม้กระทั่ง
เขาบอกบุหรี่ที่ขายยังเป็นบุหรี่จีนเลย หมดเลย

ต่อเนื่องมาจากทัวร์ศูนย์เหรียญที่หลายคนพูดกันนะคะ ถูกต้อง

ก็เลยรู้ว่ามีใครที่เป็นเจ้าของตัวจริง

ฟ้องที่นี่คือไม่ใช่ไม่ฟ้องเจ้าของตัวจริงนะคะ

เพราะว่ามีคนหนุนหลังมีนู่นมีนี่อย่างที่หลายคนมาแฉหรือเปล่า

เพราะว่าสอบสวนไปแล้วรู้ว่าไม่ใช่
มันเป็นข้อเท็จจริงแต่ละช่วงเวลา

อันนี้พบตรออกมาชี้แจงนะคะ

เพราะมีหลักฐานเพิ่มเติมแล้วว่าอาจจะมีการกระทำความผิดที่เกิดขึ้น
เป็นคณะบุคคลที่มาจากต่างประเทศ
ซึ่งทางคณะทำงานของนครบานพิจารณาแล้วว่า
เข้าข่ายองค์กรอาทยากรรมข้ามชาติ
ถ้าพิจารณาว่าเข้าข่ายแน่๑๐๐
เดี๋ยวจะเสนออายการสูงสุดพิจารณาเลย

ประกอบไปตามพยานหลักฐานเป็นช่วง
ย้ำว่าเป็นช่วงๆคือ แต่ละช่วงแต่ละเวลาอืม
ขณะนี้ยังมีการสอบปากคำไปเรื่อย

ไม่ต้องเป็นห่วงนะเรื่องจะมีมวยล้มต้ม
คนดูจับแพะหรือจะอะไรยังไง

ผมมั่นใจว่าไม่มีมวยล้มแน่นอน

อ่าใช่ฮะ นะครับคนนี้แหละฮะบอกว่า โอเค
ตั้งปีหกห้ามาเนี่ย

ผบตรคนนี้แหละบอก แต่มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็รู้ดีดีนะว่าบ่อนอยู่ไหน ถูกต้อง
ต้องให้ไปคุยกับพบตรแล้วแหละถ้างั้นพบตรบอกว่ารับตำแหน่งมามันไม่มีอะ

ถูกเพราะคุณชู วิทย์ก็บอกว่าเขากลัวว่าสำนวนในชั้นสอบสวนเนี่ย อืม ว่าจะ
ประกันตัว มันจะอ่อนหมดนะฮะแล้วก็สรุปแล้วล่าสุดเลยเนี่ย
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตุ๊สารก็ต้องยกฟ้องเพราะว่าพยานหลักฐานไม่มีด้วย

ใช่ครับนะฮะคุณชูวิทย์บอกว่าพยานหลักฐานไม่มีในสำนวนด้วย
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องไปยื่นที่หนังสือที่อายการสูงสุด
นะครับผมให้อายการสูงสุดเนี่ยได้พิจารณาว่าเป็นการทำอาชญากรรมข้ามชาติหรือเปล่า
นะครับผมทางนี้เนี่ยทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็บอกว่าที่ตำรวจทำงานล่าช้าเนี่ย
เพราะว่าต้องรอหลักฐานต้องสืบให้ได้ว่าหลักฐานเป็นยังไงอะไรยังไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คนที่ติดตามข่าวนี้ใจเย็นนิดนึงนะครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วตำรวจไม่มีมวยล้มต้มคนดูแน่นอน
ท่านผบตรก็ออกมากล่าวซ้ำอีกครั้งหนึ่ง

รอดูอย่างเดียวดีกว่าว่าสุดท้ายแล้ว มวยจบยังไง
เอาจริงถ้าสมมุติไม่มีผับวิบปั๊บวิบปั๊บนี่ไม่มีข่าวนี้เกิดขึ้นเนาะ

มันแบบว่าเป็นเครือข่ายที่แบบค่อยออกมาเรื่อยเลยอะ
คือแต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนสิ่งที่เขาบอกว่าความลับไม่มีในโลกไงคะ
มันจะเงียบไปได้ถึงจุดนึงแล้วสุดท้ายจริงถ้าจำไม่ผิดเรื่องนี้มันแดงขึ้นมา
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวจีนเสียชีวิตเพราะว่าเล่นยาเสพติด

สุดท้ายแล้วมันก็คือความลับไม่มีในโลกนั่นเอง
คือนักท่องเที่ยวเขาบอกมาจากผับนี้หรือผับอื่น

เสียชีวิตที่ท็อปวันนะครับผม

ปิดข่าวเสร็จแล้วเนี่ยก็มีชาวจีนที่เป็นคนที่แบบ

คนจีนตายเป็นผู้หญิงเสียชีวิตแล้วพ่อแม่เขาก็มาร้องที่สถานทูตจีน

ทูตจีนแล้วก็ให้ติดต่อกับท่านบิ๊กโจ๊กว่าลูกเขาเสียชีวิตเนี่ยตายเพราะสาเหตุอะไร
แล้วก็บิ๊กโจ๊กก็เลยไล่ตามสืบแล้วไปดูกล้องวงจรปิดที่โรงแรมที่ผู้หญิงคนนี้ เสียชีวิตเนี่ย
ที่เสียชีวิตที่ผับเนี่ยก็มีคนจีนเนี่ยเอาเสื้อผ้าของเขาเนี่ยไปเผาทิ้งเพื่อทำลายหลักฐาน

เป็นแก๊งชาวจีนเขาก็เลยรู้ว่ามันมีแก๊งชาวจีนแบบนี้ทำกันอยู่เรื่องมันก็เลยแดงขึ้นมา
หลังจากนั้นปุ๊บก็เลยมีผับวิบวงวิบปั๊บ

ไปไล่ตรวจเชิงลุกเลยค่ะ
ที่พัทยาแล้วก็มาที่จิ้นหลิงแล้วก็มาที่หลาย ๆ ที่ที่เป็นห้าสอห้าห้ามังกร ของเขาอะ
ที่มีรายชื่อ ใช่ ที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉ ถูกต้องไหม รวมกับ

ทำให้เรื่องมันค่อยๆแดงมาทีละ step step step คนก็เลยรู้เรื่องราวว่า

กับคุณสันทนะเสี้ยกัน ถูกต้องไหมเสี้ย ไฟกันอยู่
เนี่ยมินว่าเขาน่าจะเสียกันข้ามปีอยู่นะ

ตอนแรกทำลายหลักฐานหมดแล้วเรื่องเงียบหมดแล้ว เงียบ
พ่อแม่ของคนตายมาร้อง
เพราะว่าลูกเขาหายสาบศูนย์ไป
ก็เลยมีการไปดูกล่องวงจรปิดเห็นพฤติกรรมของทุกคนหมดเลย

แต่ที่จิลิงเสีย เสียหมดเลย เพราะมันที่
ที่สามที่สี่ใช่ไหมล่ะก็ต้องเสียหน่อย
มันก็เลยโอ้โหทีนี้เป็นกลุ่มธุรกิจกลุ่มธุรกิจจีนเทาก็เลยแบบกว้าง
แล้วก็ตามลามไปถึงหมู่บ้านคนจีนไปซื้อบ้านกันก็คือการ
แต่เรื่องคนจีนซื้อบ้านซื้อคอนโดเราเห็นกันมานานแล้ว
เพราะว่าเมื่อก่อนการสร้างอสังหา
บางคนก็เลยบอกว่าสร้างเพื่อขายคนจีนด้วยซ้ำไป อ่า

ตรงที่ว่าเขาหอบเงินสดแล้วไปซื้อที่

เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันมันผิดวิสัยการแบบซื้ออยู่อาศัย

หรือคุณอะไรอยู่มาซื้อตุ้มเดียวแล้วเป็นเงินสดหมดเลย
เขาก็เลยเล็งกันว่าอันนี้ไม่ใช่ฟอกเงินเนาะ

แล้วราคาหลังละยี่สิบถึงสี่สิบล้าน
คือตามคอนโดเราไปดูจริงเถอะ

ต่างชาติมีสิทธิ์ซื้ออีกแค่สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์

อ่ามีการลักลอบลักไก่กัน
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันก็มีปัญหาตามอีก

เรื่องท้องแบบที่เราไปอ่านข่าวกันมา

อุ้มท้องซื้อพ่อไปท้องแล้วแบบทางบ้านเป็นคนท้องหมดเลย
วะ ก็ อืม สเต็มเซลล์เหรอ ก็พูดยากนะมันก็มีทั้งสเต็ม

มีหลายปัจจัยที่เขารับเด็กไปบางทีบุคคลเนี่ยมีลูกยากก็เลยอยากมี

อยู่คุณชูวิทย์บอกว่าเดี๋ยวล่าสุดเนี่ย
ผมจะทลายขบวนการนี้สุดท้ายเลย
หลังจากที่เขาทลายกระบวนการตมก่อนที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ

หลังปีใหม่เราก็ยังได้เล่าข่าวนี้กันอยู่นะครับ

กับปัญหาการลงโทษเรื่องทรงผมนักเรียนเนี่ย

สองพันจนมายุคทุกวันนี้

แบบขอลองทรงได้ไหมนอกจากทรงนักเรียน แล้ว อ่า
มีการมาท้วงเป็นเรื่องเป็นราวหยุดเรียน
จนต้องเรียกผู้ปกครองมาแล้วสั่งพักการเรียนกัน
ก็น่ะคือคำถามว่าเขาก็ถามว่าเฮ้ย

ผมมันบังเพื่อนข้างหลังดูจอดูไม่ใช่ดูจอดูเลยนะ

คือเหตุผลฉันเคยเจอเหตุผลว่าไงรู้ไหม

ในกรุงเทพเราอาจจะรู้สึกว่า

แต่เราไม่รู้ว่าตามต่างจังหวัดยังจะมีเห่า
เขาบอกว่าดูแลเรื่องทำความสะอาดง่ายอะไรอย่างนี้เวลา

คุณครูให้เป็นประจำคือเราสามารถ

แต่ถ้าเกิดผมยาวเนี่ยครูก็ไม่สามารถที่จะ
เข้าใจได้ที่คุณครูอธิบายคือเขาบอกว่า
คือมันไม่ได้มีผลกับการเรียนหนังสือหรอก

มันคือกฎระเบียบที่โรงเรียนตั้งเอาไว้เพื่อฝึกให้เราอยู่ในกรอบอยู่ในกฎ
เผื่อที่ว่าพอเราโตขึ้นไปไปทำงานบริษัทหรือออกไปเจอสังคมแล้ว
มันต้องอยู่ในกรอบในร่องในรอยที่เขากำหนดไว้
เราจะรู้จักการทำตัวให้อยู่ในกฎในระเบียบของที่นั้น

แต่ไม่เก็ตคือเวลาครูลงโทษเพื่อให้เราไปตัดวันพรุ่งนี้มาให้ดู

คือเขาเรื่องของเรื่องเนี่ยก็ถูกไถจนแหว่งพร้อมระบุ

ดูดิถูกไถจนแหว่งอะ
พร้อมกับระบุว่าผมบนหัวนักเรียนตัดขนาดนี้เพื่อ
เหตุการณ์นี้คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ที่โรงเรียนจังหวัดรบบุรี มีการเข้าแถวเคารพธงชาตินี่แหละ
คือทรงนี้ก็กะให้ไปแก้ไขด้วยวิธีการโกนบวชอย่างเดียวเลยนะคะ
ถามเออแต่ว่าเห็นด้วยนะว่าจำเป็นต้อง

ต้องทำโทษด้วยการไถให้เขาอับอายแล้วก็แก้ทรงไม่ได้หรือเปล่า

คือคุณครูเขาบอกว่าจะตรวจผมนี่แหละ

ก็ยังมีการตรวจผลผมอยู่เนี่ยแหละนะ

แล้วก็อ้างว่าเป็นโรงเรียนค่ายทหาร
ทั้งที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย

ยังมีการว่ากล่าวดูถูกนักเรียนด่า

เด็กไว้ผมเปียหนู

แล้วผมเปลี่ยนเป็นผู้หญิงขายตัวยังไงหนู แม่ ก็ไม่รู้

ใช่หน้าที่อะไรอย่างเงี้ย คือมินว่าการสื่อสารนะการ

คือบางทีเดี๋ยวนี้การอับอายไม่ได้ทำให้เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะ มันทำให้เขาอยากต่อต้านนะ ถูก ซึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ย โรงเรียนนะไม่ใช่ค่ายทหารหรือโรงเรียนทหาร
มาอ้างว่าโรงเรียนทหารโทษนะ คือจ่ายตังค์พ่อแม่ก็บอก

ไม่ได้จ่ายตังค์มาให้ลูกเขาฝึกทหารอ่า
อย่าคิดตลกนี่คือหัวนักเรียนไม่ใช่หัวพ่อคุณ
ที่จะมาอยู่อยู่ก็ตัดได้ครับ
โรงเรียนทหารหรือไม่ทหารเนี่ยเอกชนหรือไม่เอกชน
ก็อยู่ภายใต้กฎของกระทรวงศึกษาธิการเหมือนกัน อ่า
นะฮะอุ้ยนี่ดีดีอ่านี่หนักกว่ารุ่นพี่เชานะ
ลูกพี่เช้าถ้ายาวปุ๊บเนี่ยเขาจะกล้อนที่ไทยทอยแค่นั้นเอง
แล้วก็ให้ไปตัดรองทรงมาไปตัดแบบทรงนักเรียนมา
ส่วนใครที่ใส่เยลมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีฟอกกี้ผสมแชมพู
ฉีดฉีดก่อนเข้าก่อนเข้าเรียน
แล้วก็นักเรียนที่ใส่เยลมาปุ๊บก็ไปล้างผมซะแล้วก็เข้าเรียนตามปกติ
นะครับผมนะฮะแต่วิธีนี้เพื่อมันโหดเกิน ก้อน ของของมิ้น
โดนตัดเหมือนกันแต่ว่ายุคมิ้นเป็นซอยลากไซอะ
ญี่ปุ่นกำลังเทรนด์ญี่ปุ่นกำลังมาก็จะซอยผมรักใส่
เขาก็จะตัดไอ้ที่เป็นรากไซข้างล่างค่ะ ออก ทิ้งออก
มันก็จะแบบอะบ๊อบแล้วจ้ะก็เหลือไม่เหลือความซอยใด
ถูกนะครับผมเสียทรงยังเซ็ตใหม่ได้นะ
แต่ถ้าผมเสียใจเซ็ตยังไงก็ไม่เหมือนเดิม โอ้ เออหายไปนาน ใช่
แล้วบางทีไม่ให้จังหวะเนอะ บางทีแบบ กันไกลก็ทิ้มเข้าไปในหัว
เออจริงเธอเคยโดนไหมเนี่ย

ใช่เพราะว่าบางทีตัดอย่างนี้ปุ๊บจุ๊บอย่างนี้

ไม่ให้จังหวะเงียบเข้าไปแบบเย็บอีกหนึ่งเข็มค่ะ

ก็เชิดก็เราก็เหมือนเราก็กลายแบบอุ๊ยเราผิดเหรออะไรอย่างเงี้ย

ต้องไปเย็บเลือดไหลล่ะ

ก็ไปไปทำแผลสิอันนี้เราก็เดินไปละ อืม ก็กลาย เฮ้ย

ถึงกับเลือดตกยางออกนี้ก็หนักเกินโหดเกินนะครับ

เร่งรวบรวมหลักฐานขอออกหมาย

หน้าร้านตะวันไฮโซ
ตำบลเกิ้งนะครับอำเภอเมืองมหาสารคาม

โดยมือยิงที่ได้ขับรถกระบะสี่ประตูสีขาว
ฝากระโปรงรถสีดำมากราดยิง
ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บเนี่ยหลายรายครับ

ในช่องอกนะฮะอาการหนักได้มีคนนำส่งโรงพยาบาลมหาสารคาม
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาส่วนอีกสองรายบาดเจ็บเล็กน้อย
กลับบ้านได้แล้วหนึ่งรายนะครับล่าสุดครับพันตำรวจโทนะฮะ
กฤษดานิติพจน์นะครับรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองมหาสารคามเนี่ย
ได้ประชุมชุดสืบสวนเพื่อติดตามคนร้ายซึ่งตอนนี้ทราบทะเบียนรถ
แล้วก็บุคคลที่มาก่อเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยมีประมาณสี่รายไม่ใช่คนในพื้นที่แต่มาเที่ยวในจังหวัดมหาสารคาม
คาดว่าน่าจะมีเรื่องขัดแย้งกันซึ่งตอนนี้เนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยได้ออกจากพื้นที่ไปเป็นที่เรียบร้อยทางชุดสืบสวน
กำลังกดดันเพื่อมามอบตัวส่วนปลอกกระสุนที่เกิดเหตุนะฮะ
ไม่พบนะครับคิดว่าน่าจะใช้ปืนลูกโม่ครับ
เพราะเพียงหัวกระสุนสองหัวเนี่ยซึ่งตนได้ส่งไปพิสูจน์หลักฐานแล้วว่า
เป็นปืนลูกปืนชนิดอะไรนะครับคาดว่าภายในวันนี้เนี่ย
จะรวบรวมพยานหลักฐานต่างเพื่อออกหมายจับต่อไปนั่นเองครับ

ใช่ช่วงนี้ทะเลาะกันในผับเยอะมากเลยนะครับ
รู้สึกว่าแบบอันนี้คือเขามาเป็นแก๊งมาเป็นทีมแล้วก็มาเลี้ยงวันเกิดกัน
นะครับแล้วก็มีการแบบมีมีปากเสียงกับโต๊ะข้างนั่นแหละ
อ่ามีเสียงตะโกนขึ้นมาว่าแฟนมึงสวยเหรอ แค่นั้นเอง อุ้ย
แค่นั้น จุดเริ่มต้น แค่นี้เองจุดเริ่มต้นก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกราดยิงกัน
โอ้โห นะฮะหนักมากนะครับ อืม เดี๋ยวนี้คนเราตายกันง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่มะเร็งตายก็ถูกยิงตายเนอะ อืมแต่มีกล้องวงจรปิดน่ะ
ก็น่าจะไม่ไม่ยากในการจับรวบรวมตัวนะครับ
จับกลุ่มนะฮะ อืม ถูก ตามจับอะไรได้เนอะ ใช่ จริงค่ะ
นะครับผม อะเดี๋ยวเบรกสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าใส่ไข่
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
เอาละจำเจ้าของฮาตาริได้ไหมคะ
พัดลม พัดลมฮาตาลิอืมซึ่งเราเชื่อว่าทุกบ้านมีให้หมดอะ
ฮาตาลิพัดลมฮาตาลิเนี่ยหลายๆคนมีใช่
วันดีคืนดีเขาบอกเฮ้ย นี่ที่ท่านบริจาคใช่ไหมมด
ถูกเก้าร้อยล้านเก้าร้อยล้าน ก็คืออย่างที่บอกว่าเขาทำมา
จากธุรกิจเล็กจนกลายเป็นธุรกิจที่คนไทยต้องมีทุกบ้าน ถูกต้องครับค่ะ
แล้ววันหนึ่งก็เอาเงินที่ตัวเองได้มาเนี่ยคืนกลับสู่สังคม
ถ้าสมมุติเก้าร้อยล้านจะคิดเราก็คือยี่สิบสี่ล้าน ดอลลาร์ ครับ
นะฮะก็คือยี่สิบสี่ล้านดอลลาร์ก็ถือว่าเยอะมาก
จนในสุดวันนี้นิตยสารฟรอป เขาประกาศรายชื่อของผู้ใจบุญ
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์แล้วก็สร้างพันธสัญญานะฮะ
เพื่อให้สังคมเนี่ยน่าอยู่ขึ้นไปเรื่อย
เราเชื่อนะว่าคนที่อ่านข่าวนี้ดูข่าวนี้มีรอยยิ้ม

คำว่าเก้าร้อยล้านเนี่ยมันสามารถทำให้ความร่ำรวยความมั่งคั่งเนี่ย
เกิดกับลูกหลานเขาได้อีกเยอะมากเลยถูกต้องไหม

เพื่อที่แบบว่าต่อลมหายใจของอีกหลายคน

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้สังคมไทยของเราเนี่ยน่าอยู่มากขึ้น
ซึ่งในปีนี้ทวีปเอเชียแปซิฟิกมีผู้ที่ได้รับรางวัลคัดเลือกออกมาแล้วสิบห้าคน
ซึ่งสิบห้าคนโดยหนึ่งในนั้นคืออากงจุนวรรณวิทย์นะฮะเจ้าของพัดลมฮาตาริเนี่ยติดมาด้วย
นิตยสารฟรอปเขาบอกว่าเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยในจุนวรรณวิทย์เนี่ยนะครับ
ก่อตั้งบริษัทฮาตาริอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทผู้ผลิตพัดลมชั้นนำของประเทศไทย
บริจาคนะฮะ ยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์ให้กับมูลนิธิรามาธิบดีเพื่อระดมทุนให้กับโรงพยาบาลรามาธิบดี
ช่วยเหลืองานด้านสาธารณสุขอื่นโดยการบริจาคให้กับวิทยาลัยพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบล้าน
บริจาคให้กับศูนย์การเรียนรู้ทางการแพทย์อีกสามร้อยล้านบาท สี่ร้อยสี่สิบล้านบาทเนี่ย โอ้โห
บริจาคเพื่อสร้างอาคารโรงพยาบาลแล้วก็ศูนย์พัฒนา นวัตกรรมทางการแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี
คืออากงจุนเราขอจะใช้คำว่าอากงจุนแล้วกันเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
แต่จริงแล้วเนี่ยเขาบอกไปดูชีวิตของเขาเนี่ยรุ่นหลานยังทำยูทูปอยู่เลย
ใช่เป็นยูทูบเบอร์ นะฮะ เป็นยูทูบเบอร์ นะฮะ แล้วก็ใช้ชีวิตเนี่ยอย่างสมถะ
กงจุนเคยกล่าวบอกว่าลูกหลานของตนนั้นมีอาชีพเป็นของตนเองมีเงินเป็นของตัวเอง
อากงจุนเลยต้องบริจาคเงินจำนวนนี้เพื่อช่วยเหลือคนไข้คนอื่น
จริงแล้วเนี่ยมีคนไปดูประวัติอากงจุนกันเยอะมากนะครับ
อากงจุนก็ถามว่าเป็นคนหล่ำคนรวยมาตั้งแต่อดีตหรือเปล่า ผิด
แล้วไม่ได้มาจากสัมพงสัมเภาเหมือนบางคนอู้ไอ้รุ่นสัมเภามันคงต้องนาน
มากแล้วถูกต้องไหมอันนี้ไม่ต้องโล้ คือเป็นช่างซ่อมพัดลมฮะ
จุดเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นอาชีพไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจเอง
เป็นช่างซ่อมพัดลม ก่อนที่จะรับผลิตพัดลมให้กับแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์หนึ่ง อ๋อเหรอฮะ
เมื่อก่อนพัดลมมันจะมีแต่แบรนด์ญี่ปุ่นถูกต้องไหม ใช่
เมื่อก่อนเราไม่เคยมีพัดลมสัญชาติไทยนะ ถูกต้อง อืม
มันจะมีแต่แบรนด์ใหญ่แล้วก็มาทำฐานการผลิตที่เมืองไทย
เราก็จะซื้อแต่แบรนด์ใหญ่ถูกต้องไหมคะ
มันอาจจะมีแบรนด์ไทยอยู่บ้างแต่คือพวกเราส่วนใหญ่ก็จะเลือกเลือกซื้อที่มันจะเป็นประเทศญี่ปุ่น
ถูกต้องเพราะอาจจะไม่ได้ความนิยมแบรนด์ไทย นะฮะก็เลือกญี่ปุ่นซะ ถูก
เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เขาเป็นซ่อมซ่อมจากจากช่างซ่อมพัดลมเนาะก็เริ่มมาผลิตพัดลม
ก็มีคนเนี่ยให้มาเริ่มผลิตพัดลมผลิตปุ๊บก็ตีตายี่ห้อนั้น
ตัวเองก็เลยเอาเว้ยเราลองมาผลิตพัดลมเนี่ยของเราเองดีกว่าแบรนด์ตัวเอง
ก็เลยใช้ชื่อว่าฮาตาริ ปัจจุบันเนี่ยฮาตาริมีรายได้นะฮะ มีรายได้ต่อปีเนี่ย หกพันสามร้อย ล้านบาทต่อปี อ่า ครับ ฮะ
ต่อปีต่อปีหกพันล้าน ก็เดิมทีก็ไม่เท่านี้จากจากประเทศไทยร้อนทั้งปีไง อ่า
แต่เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่มีทุกบ้านมีทุกบ้านแน่นอนฮะตอนนี้
จนวันหนึ่งเขามีรายได้หกพันสามร้อยล้านบาท
เขาก็มีลูกมีหลานเป็นเป็นครอบครัวใหญ่หมดนั่นแหละ เขาก็บอกว่าเอาละ วันนี้ เหมือนกับเขาตอน อ่าฮะ
ฉันไปอ่านมาเหมือนตอนเขายังไม่รวยอะค่ะ
โรงพยาบาลรามาเนี่ยมันก็เป็นจุดรวมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาเคยผ่านไปแล้วเขาเห็นว่าโอ้โห
เมื่อก่อนการมาหาหมอที บางทีต้องอยู่ตั้งแต่เที่ยงคืนไม่ใช่ต้องอยู่ตั้งแต่เที่ยงคืน
บางทีสองวันสามวันคนก็ยังไม่ได้ไปหาหมอนะอันนี้คือจนถึงปัจจุบันนี้
แล้วบางทีคนไข้อะล้นออกมานอกโรงพยาบาลคือนอนอยู่ด้านนอกตึกอาคารโรงพยาบาลบนเตียงผู้ป่วยบ้างอะไรบ้างเพื่อแบบ
รอหาหมอเขาก็เลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งเขารวยอะเขาจะเอาเงินอะที่เขามีแต่ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้คิดจะรวยขนาดนี้
จะเอาเงินตรงนั้นมาช่วยคนป่วยเหล่านี้โอ้โหซึ่งอนุโมทนาบุญจากใจจริงนะฮะ สุดยอดนะ
เราไปใส่บาทให้พระเนี่ยเราไม่รู้พระเอาไปทิ้งหรือเปล่าเนาะแต่อันนี้มันต่อชีวิตคนได้จริงนะ ได้ยินแล้วสุขใจอะ
เขาก็บอกเขาเคยเห็นคือเราเชื่อว่าเป็นภาพที่ทุกวันนี้เราก็เห็นกันอยู่นะไม่ใช่เฉพาะในอดีตที่เราเห็น
ทุกวันนี้คนบางคนที่ต้องมาจากต่างจังหวัดมะเร็งอย่างเงี้ย มะเร็งอย่างเงี้ย โรงพยาบาลเราก็ต้องรอจนเช้าอะ
ใช่ต้องมาจองคิวกันต้องมาอะไรกันอีก ใช่ใช่นะฮะ ใช่ป่ะ รู้ละเดี๋ยวจับฉลากปีใหม่ซื้อถ้าลมฮาตาลีจับ อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ จริงๆเพราะตอนนี้หลายที่เริ่มนี่ไงเริ่มจับฉลากปีมงปีใหม่ซื้อพัดลมฮัตลิ
ปีใหม่ให้เนอะ ก็ถึงบอกว่าฟรอปเขาถึงยกย่องอากงจุนเนี่ยแหละว่าเจ้าของฮาตาริ
อย่างน้อยวันนี้เงินที่เราซื้อพัดลมของเขาไปรู้สึกมันเป็นประโยชน์เนาะ
รู้สึกว่ามันได้ส่งต่อ ถูกต่อไปนี้ถวายสังฆทานฉันถวายพัดลมฮาตาลิดีกว่า
เออแม่เออเลิศ เพราะพระก็ร้อนเป็น ไปถวายมาม่าเยอะๆเดี๋ยวกินกลางคืนอีกบาปอีก อ่าถูก แรง
โซเดียมเต็มเลยจ้ะทีเนี้ย ถูก
แบบว่าพัดลมเออถวายพัดลมชีวิตมันจะได้หมุนเหมือนกังหัน อ๋อ เออนั่นนั่น

บอกว่าช่วงนี้กลับมาระบาดอีกแล้ว
อะไรคะน้องมิ้น ลูกโป่ง ลูกโป่งไนตรัสออกไซด์นะคะ หรือว่าแบบพวกก๊าซ ลูกโป่งไนตรัสใช่ไหม
ชอบมาเล่นกันคือเอามาแบบสูดดมกันคือถ้าเอามาเล่นบางคนคือเอามาแบบสูดเข้าไปแล้วให้เสียงมันเป็นเล็กแบบตลกอะไรแบบนี้

เขาเลยต้องออกมาเตือนกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
ไปเจอคนลักลอบจำหน่ายลูกโป่งหัวเราะ

ก็เลยบอกว่าสำนักงานเขตเนี่ยร่วมกับ
กรมแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก

ถ้าใครไม่รู้รู้ไว้ตรงนี้ว่า
การเอาก๊าซนี้ใส่ลูกโป่งมีความผิดตามพรบยา

ข้อหาจำหน่ายยาโดยไม่ได้รับอนุญาต
จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
แล้วยิ่งถ้ายาไม่ได้เป็นยาขึ้นทะเบียนตำรับยา
ผู้ผลิตนำเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย
โทษจำคุกคือ ไม่เกินสามปีปรับไม่เกินห้าพันบาท

คือต้องบอกว่าที่ว่าทำไมถึงโดนข้อหา

หรือไม่ก็ถอนฟันลดอาการปวดออกฤทธิ์เร็วหมดฤทธิ์เร็ว
ปกติแล้วตามกฎหมายมันเป็นยาที่ใช้ในโรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาใช้เล่นกันอย่างนี้
อันหนึ่งผิดกฎหมายแล้วก็อย่างที่บอกว่า
ว่าถ้ามันสูดไปเยอะมันจะมึนมันจะกึ่มแบบ ลอย มันจะ
นิดนึงเพราะมันคือยานอนหลับถูกไหมคะ

ใช่คือพอปริมาณเยอะปุ๊บมันก็หลับใช่ไหมคะ
ปริมาณถ้าไม่เยอะมากมันก็เลยอาจจะแบบ

ที่บอกหมอดมยาหมอดมยา หมอดมยาคือหมอวิสัญญีคือหมอคนนี้ต้องเก่งจริงๆเพราะเขาต้องหนึ่งกำหนดปริมาณ อ่า
เท่านี้คนไข้อาการแบบนี้ควรต้องได้ยาปริมาณเท่าไหร่และระยะเวลาคือเขาต้องกำหนดให้พอเหมาะว่าต้องหลับตอนไหนและต้องฟื้น

การผ่าตัดและปลอดภัยกับคนไข้มากที่สุด อืม ใช่ ถูกต้อง อ๋อเหรอ เขาถึงบอกมีหมอลมยาถูกต้องไหมล่ะ

แม่ก็นี่บ้างควรไปหาหมออย่างนี้บ้าง

ผ่าตัดไส้ติ่งใช่ป่ะ

เข็มด้วยเหรอพี่มด โอ้

แค่ยกตรงนี้ก็นานแล้วน้อง ก็ต้องจิ้มจิ้มจิ้มจิ้มจิ้มจิ้มเพื่อให้มันยกขึ้นไปไง อ่า อืม
บังคับหมอด้วยไง เติมอีกเติมอีกอะ ถูก อืม
นี่ตัดผมข้างบนนี่หน้าลงมาข้างล่างเลยนะ อีบ้า หน้าย้อยลงมาข้างล่างเลย
โหสี่สิบกว่าเข็มหมดเอ้ยสุดยอด
มาถึงเรื่องราวของคนที่มีความหวังหมู่บ้านกันบ้างครับปีใหม่ครับคุณผู้ชมครับ
หวยออกวันไหนบ้างเดือนธันวาคมเนี่ยหวยออกสามงวดนะครับเช็ควันให้ดี
ลุ้นโชคส่งท้ายปีกันนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าในช่วงปีใหม่นั้นเนี่ย
ปกติในหนึ่งเดือนจะออกสลากสองครั้งใช่ไหมครับ
คืองวดวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกของทุกเดือน
เนื่องด้วยนะฮะงวดวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีนั้นเนี่ย
จึงได้มีการเลื่อนออกรางวัลจากวันที่ หนึ่ง มกราปี สองพันห้าร้อย
เป็นวันที่ สามสิบ ธันวาคมปี สองพัน
เท่ากับว่าเดือนนี้เดือนธันวาคมเนี่ย
ผลลอตเตอรี่จะออกทั้งหมดสามงวดด้วยกันนะครับ
ก็คือวันพฤหัสบดีที่หนึ่งธันวาคมนะฮะ
แล้วก็เป็นวันศุกร์ที่สิบหกธันวาที่จะถึงนี้
แล้วก็สิ้นเดือนนี้คือวันศุกร์ที่สามสิบธันวาคม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เตรียมตัวเตรียมเงินให้ดี
งวด นี่เงินจะถึงปีใหม่ไหมเนี่ย
เฮ้ยได้ก่อนดิเพราะว่าได้ เดือนนี้มีสามงวดเนาะ

มันอยู่ที่การวัดใจด้วยไงสามสิบจะซื้อไม่ซื้อดี

เผื่อโชคดีมาก็ได้เงินมาแล้วเลี้ยงฉลองปีใหม่ด้วย

กลัวแบบสามสิบเอ็ดปั๊บสิ้นปีเนาะ

หนาว จุกค่ะสิ้นปีเลยจ้ะ

กินข้าวบ้านแล้วแม่ไม่ซื้ออะไรอื่นกินเลยเหรอ?

แต่ละพ่อพ่อแม่คงอวยพรนะแม่
แต่แอปเป่าตังค์ตอนนี้คนหาเลขชุดกันเนอะ
ใช่หลังจากที่ร้อยกว่าล้านผ่านไปทุกคนแบบไม่มีใครซื้อเลขใบแล้วอะ
เจ้าแต่ว่าเป็นคนเดียวที่ถูก

แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็หน้าแห้งอยู่นะ เหงา
ไม่เธอนางซื้อสิบหกใบก็แต่นางก็ต้องไม่ซื้อแค่สิบหก

ตอนเวลาประชาชนจัดถูกต้องป่ะผิด
จัดหวยชุด ขายเกินราคาหรืออะไรผิด ใช่ค่ะ

เออมันไม่ใช่คนไง
ลองเข้าไปดูสิแอปเป๋ามันมีหมดเลยเธอเนาะ

ใบกี่ใบกี่ใบเรายังไปไม่ถึงจุดที่ออกกฎหมายควบคุมหุ่นยนต์

คุกออนไลน์ให้นางติดเหรอ จับแช่น้ำมาทำโทษ ใช่ไหมล่ะ ไม่ได้เหรอแม่อะไรที่มีไม่มี เมืองไทยอะไรมีไม่มี จะได้ โทษประหารเลยนะ โทษประหารคือจับแช่น้ำเลยช็อตเลย ช็อต เอ ไอ ตาย
ครับผม บ้า เอ ไอ มันอยู่ไหนมันอยู่ในอากาศอะ เออ โปรแกรมนี้แหละ เออ นะฮะอืมไม่มันก็คือโปรแกรมนี้ แหละพี่ มด อืม มันก็คืออยู่ในอากาศ

ก็คือไม่มีตัวตนมันคือแบบสิ่งที่คนเขียนขึ้นมา เบรกสักครู่ครับ

ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ สรุปเรื่องหวยชุดเขาบอก เอ ไอ ไม่ได้จัดค่ะ เขาบอกว่าไม่ได้จัดชุดค่ะแต่เป็นเลขเหมือนกันในแต่ละร้านให้ประชาชนเลือกได้

ถูก นี่ไงเขาบอกว่า

ข้างนอกสะดุ้งเลยหลังสตูนี่เองแม่

อย่างน้อยคือแอปเป่าตรงเป่าตังก็เหลือแปดสิบบาท
ใบสี่ร้อยไปงานกาชาติดีกว่าลุ้นรถเบนท์แม่
โอ้โห งานกาชาติลงโซเชียลแล้วนะตอนนี้

เขาบอกว่ามางานกาชาติปีนี้เข้มเข้มได้
ได้สอยดาวอะสอยดาวอะได้ของใช้อะ

หนูว่าได้แต่ปากกากับลูกอม

ตู้เย็นอะไรอย่างนี้ ใช่ ตู้เย็นเครื่องซักผ้า

ว่าแม่จะไปหาซื้อไงไวสุดแล้วเรียบร้อยเจ็ดสองสี่

เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวเปิดให้ของหนูต้องอัปเดตเนี่ย
ตอนแรกก็มีข่าวเกี่ยวกับหมากคิม

คือก่อนนั้นเนี่ยคู่รักว่าที่เบาสาวอย่างหมากคิมเนี่ย
ที่มีความหมายว่าดื่มให้กับข่าวดี

สงสัยว่าเฮ้ยทั้งคู่เนี่ยจะมีข่าวดีอะไร
แล้วก็มาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลย
ถึงบางคนบอกโอ๊ยคิมมีน้องแล้วหรือเปล่า
เพราะมีการจับท้องจับท้องกันเกิดขึ้น

เพราะว่าถ้ารูปท้องอะอืม

ใจเย็นนะยังไม่ได้ท้อง

โหหมากหยอกนะหมากหยอกเฉย

โห
ไม่ใช่จริงถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเราสองคน
ขณะที่คิมเบอร์รี่บอกว่าก็หลายคนเข้าใจว่าท้องค่ะ

ข่าวดีคือเราสรุปสถานที่แต่งงานกันได้แล้ว
รวมสถานที่ไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้อลังการอะไร
จะให้รู้สึกแบบอบอุ่นแล้วก็เน้นคนที่สนิท
ทีมงานยังไม่รู้เลยยังไม่ได้ข้อสรุปจริง

มีสตูดิโอสวยๆอยู่ที่หนึ่งนะฮะน้อง

หลังเจอเว็บหวยใช้รูปแอบอ้างครับ

คุณภัยวันวรรณบุตรนะฮะเจอเว็บหวย

โดยเจ้าตัวแคปเอาภาพที่พลเมืองดีเนี่ยทักข้อความมา
แจ้งข่าวว่ามีเว็บหวยเนี่ยนำภาพของเธอไปแอบอ้างพร้อมข้อความเตือน
อย่างทันทีว่าอย่ามาแอบอ้างนะคะ
เพราะขายเดียวที่ดิฉันขายเนี่ยคือขายตัวเท่านั้น

ซึ่งการตอบกลับนี้ก็ทำเอาแฟนต่างเข้ามาคอมเมนต์
ชอบใจไม่น้อยครับนี่คิดถึงนะบอกได้ไหมคิดถึงไหมบอกได้นะ
วันนี้มี คนมีคนส่งข้อความหาพี่เช้าด้วยขาย

ทุกที่เขาใส่กับหัวไงหมวกอะ

ไม่มีแล้วเหรอเธอ ต้องดูแอปอื่นแล้วแหละพี่มด

แรง โอ้ ยก็กดโอนตังไปแล้ว โอ้แรงโอ้

จิตใจคุณเหลือเกิน นี่ไง

กาชาติปีนี้ลงทุนไปร้อยบาทได้ไมโครเวฟมาจ้า

นี่ เขามีรถกระบงรถกระบะจริงไหม

ทองห้าสิบสตางค์อะไรอย่างนี้ก็มีรางวัลใหญ่
ดีใจด้วยค่ะดิฉันก็ไปตักไข่เหมือนกัน
แต่ทำไมดิฉันได้น้ำยาล้างจาน

เฮ้ยไอ้เกมพวกนี้มันคลาสสิกเนอะ
ใช่คือจริงแค่แบบการได้ยืนเลือก
แล้วก็รางวัลหนึ่งอันนี้ก็แฮปปี้แล้วนะ
หรือแบบยิงยิงอะไรนะ แล้วก็ยิงแบบว่ายิงเป้า ให้ได้ลูกตุ๊กตา
แล้วก็ใช้ช้อนกระดาษตักไข่ในน้ำ
เขามาโต้แทนพี่เช้าพี่เช้าว่าเกลือกับน้ำมันหอยออกเยอะใช่ไหม
บอกว่างานกาชาติเมื่อวานนี้ฉันไปจับสอยดาวมาค่ะ
คนเป็นล้านได้กระดาษทิชชู่เยอะสุด
เลิศดิฉันก็เลยเปลี่ยนใจไปปลาลูกโป่งสาม

นี่ เอาไว้ก่อนแน่ตุ๊กตุ่นตุ๊กตาเนาะ
หนาวมาก ใช่นะ หนูว่าคิดถึงรถบัมป์สุดแล้วอะ ชอบเล่นรถบัมป์หายากแล้ว
หาบ้านหายากมากใช่ต้องเป็นงานวัดอะไรงานใหญ่ รถ รถบัม
คืออะไรอะคะ เออนี่โอ้ตาใสมาเลย
แบบที่เธอเปิดเพลงเธอชอบไปยืนเต้นอยู่ข้างสนาม ไม่มีอะ
ไม่เพลงดังสุดไปก่อนโซเดมา
คอม เนมาคอมเนมาคอมเนมา อ่า
อ่านะครับผมนะครับผมรอบนี้มาแล้วนะครับผมมาแล้วนะอ่านะครับผมยี่สิบคันนะมากันแล้วยี่สิบคันมากันแล้วลงมาเหลือสิบสองคันนะสองคัน
เบอร์สี่แรงครับเบอร์สามนี่ต้องตะแคงเลยนะฮะ

ปลายปีเมืองไทยเนื้อหอมสุดจริงนะคะ
ทำเอากระเป๋าเรานี่รั่วไปแบบเงินหายไปไหน

สนามบินแทบจะแตกเพราะว่าศิลปินหนุ่มคนนี้มาถึงเมืองไทยแล้ว
ถ้าจำไม่ผิดเหมือนต้นปีเพิ่งไปเพิ่งมา
เพิ่งมาทำมินิคอนเสิร์ตที่มีแบมแบมเป็นเกสวันนี้มาอีกแล้ว
หนุ่มมาร์คได้เดินทางถึงไทยเมื่อช่วงสายวันนี้
แฟนก็ไปรอรับกันที่สนามบินแบบล้นหลามเลยนะคะ
ความน่ารักของเขาก็เหมือนเดิมโอ้ยสีเล็บสวยชอบ

ความน่ารักเหมือนเดิมเลยคือโบกมือทักทายเป็นมิตรเป็นกันเองกับแฟนตลอดทางนะคะแฟน

เป็นการต้อนรับการมาเยือนประเทศไทยครั้งที่สองในรอบหนึ่งปี
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งไปเลย
แฟนก็ตั้งตารองานต่างที่จะเกิดขึ้นกันอย่างจดจอบ
วันไม่เกินอะไรอย่างเงี้แต่นี่มาวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะคะสิบสามเออสามอีกสาม วันนี้สิบสามนี่สิบเจ็ดวัน
วันที่๓๑ก็อีกตั้ง๑๗๑๘วันคนก็เลยรอว่าต้องได้ไปเจอตามที่ไหนสะสมแต้มบุญกันใหญ่แล้วนะตอนนี้
อะไร น้ำยาล้างจานยังมีอยู่

เบรกกันก่อนไหมกลับมาต่อฮะ ครับผม
เอาล่ะมาถึงเรื่องราวของความน่ารักของน้องเกลกันบ้างนะครับนั่งเฝ้านอนเฝ้าพี่ชายครับ
น้องสายฟ้าแล้วก็พายุซ้อมเต้นแบบจริงจังเลย ช่วงนี้ดูเสมือนว่าสายฟ้าแล้วก็พายุนะครับลูกชายฝาแฝดของคุณแม่ชมนะฮะ อืม

ครับผมนะฮะเรียกว่าจะเอาจริงเรื่องการเต้นทั้งคู่ครับเพราะว่ามีคลิปเต้นมาให้ดูกันบ่อยเลยทีเดียวแล้วก็คลิปแต่ละคลิปก็ทำเอาพี่ๆเนี่ยตกหลุมรักกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับงานนี้เนี่ยต้องบอกว่ายิ่งน่ารักไปอีกฮะนี่ครับดูฮะ
โอ้ดูสิมานั่งเฝ้าพี่ชายพี่ชายเนาะนะครับผมนะฮะได้โพสต์คลิปนะฮะที่พี่ชายกำลังทั้งสองเนี่ยกำลังซ้อมเต้นอยู่อยู่ๆก็มีน้องเกลครับน้องสาวตัวน้อยมานั่งให้กำลังใจพี่ๆอยู่ข้างๆนี่ครับ

นะฮะ แน่ ดูดูโนโหดูสเต็ปนี่นี่นี่เอ้ยนี่นี่
เหมือนคุณพ่อมากเนอะนะฮะ

เดี๋ยวน้องเกลน่าจะตามมาเป็นอีกหนึ่งสายแดนซ์
ตามพี่สายฟ้ากับพายุแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ อืม
วันนี้ สิบสาม ธันวาคม เป็นวันที่อาร์มี่ทุกคนส่งใจไปกรมที่เกาหลีใต้เลย

ซึ่งจินเนี่ยก็ได้รายงานตัวเข้าเป็นทหารประจำการที่ศูนย์ฝึกทหารเกณฑ์ในยอนชอนจังหวัดคยองกีนะคะ
จินจะเข้ารับการฝึกทหารขั้นพื้นฐานเป็นเวลา ห้า สัปดาห์
แล้วก็จะถูกมอบหมายให้หน่วยต่อไป
คาดว่าจะปลดประจำการในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ให้เห็นว่าแบบคือเข้ากรมเขาต้องตัดผมใช่ป่ะคะ

คือหลังจากที่รู้วันที่แล้วก็สถานที่ที่เข้ากรมเนี่ย
บอกว่าจริงไม่ได้อยากจะให้ข่าวเลยว่าเข้าที่ไหนหน่วยไหนยังไง
เพราะว่ากลัวว่าอาร์มี่จะไปส่งกันเยอะ

อามี่ไม่อยากให้มาที่ศูนย์ฝึกนะ
เพราะว่าคนเยอะอาจจะเกิดอันตรายอะไรขึ้นได้
เพราะฉะนั้นขอร้องว่าแบบไม่ต้องมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
การเข้ากรมของจินเนี่ยจะไม่มีการจัดกิจกรรมอะไรอย่างเป็นทางการ
เพื่อความปลอดภัยของแฟนแล้วก็ลดอุบัติเหตุด้วย

ดูเหลือเกินทุกคนก็คือเล่นหัวพี่จินนั่นแหละนะคะ
ก็ไปกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าพี่จินก็อัพรูปตัวเอง
ตอนตัดผมแล้วก็ผมแบบที่ตัดแล้วก็ยัง
เขาก็ยังแบบมีอารมณ์ขันนะบอกว่าแบบน่ารักกว่าที่คิดไว้นะ
ดูเมื่อกี้ที่เป็นผมที่เขาเซลฟี่นะคะ
ที่บอกว่าเป็นพี่ใหญ่ของวงเพราะว่าจินหรือว่าคิมซอกจินเนี่ย
แล้วก็เป็นสมาชิกคนแรกของวงที่รายงานตัวรับใช้ชาติด้วย
ก็จะทยอยรายงานตัวเข้ากรมกันทุกคนจนครบทั้งเจ็ดคน
แล้วก็อาจจะกลับออกมาร่วมงานเจ็ดคนได้อีกครั้งเนี่ยอาจจะปี
อีกสองปีอะ ยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้า ใช่ อีกสองปีถูกต้องไหม
เมื่อไหร่จะเข้ากรมสักทีเพราะว่ามันเป็นประเด็นทั้งกระทรวงวัฒนธรรมออกมาคุยกันเลยว่า
แล้วเหมือนกับว่าพอเข้ากรมไปปุ๊บมันจะเสียโอกาสเรื่องการทำเงินไหม

ทุกคนก็จะทยอยเข้ากรมกันภายในระยะเวลาช่วงนี้จนถึง สองพันยี่สิบ
แต่งรูปไว้พร้อมนี่เขาบอกว่าลองให้ เอ ไอ แต่ง ให้คุณมดดำค่ะ สวย อ๋อ เลิศอุ้ย เฟี้ยวมาก บ้าโอ้ดูแหม ดูเออคนทำมาให้ดีดีน่ารักอะ เออเฮ้ยสุดยอด อ่านะฮะโอ้ อุบาท สว ย อุ้ยคนเดียวกันไหมแม่ เออ เอ ไอ แต่งให้แล้วเขาบอก เอะ เออว่ะแก่แล้วมีหมอดีก็อย่างเงี้ยแหละเนาะ ไปแล้วฮะพรุ่งนี้ กลับมาเจอกันใหม่ก่อนเคารพธงชาติวันนี้ไปก่อนสวัสดีฮะใช่นะครับผม อ่าฮะ
พี่ก็รู้ว่าหนูมีใจแต่หนูรู้ไหมว่าพี่ก็มีเมียครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่ม